พาคุณผู้ชมไปดูพฤติกรรมของโชเฟอร์รถมินิบัสสายกรุงเทพท่าช้างสุพรรณบุรีค่ะ
เขาบอกว่าพวงมาลัยบังคับรถเนี่ยปกติต้องใช้สองมือไง
เขาบอกว่ามือเดียวก็อยู่แล้วเขาเอาอยู่นะคะเพราะอีกมือนึงเขาไม่ว่าง
ทำยังไง ไถเฟซบุ๊กอยู่
ผู้โดยสารเห็นค่ะบอกโอ๊ยไม่ปลอดภัยแล้วชีวิตฉัน
ถ่ายคลิปนี้แล้วก็ถ่ายแพนให้ดูด้วยว่าช่วงที่เขาเล่นเฟซบุ๊ก
รถมันออกซ้ายทีขวาทีไม่มีความปลอดภัยเกิดขึ้นเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับคนที่ถ่ายคลิปเขาให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
เช้าเมื่อวานนี้นะคะเขานั่งรถมินิบัสสาย เก้าห้าสาม กรุงเทพสุพรรณบุรี
ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งจะเข้ามาทำธุระในกรุงเทพค่ะ
ตอนแรกสังเกตเห็นคนขับหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาตอบแชท
คิดว่าตอบแชทคุยธุระแล้วจะวาง
แล้วรถมันก็ออกซ้ายทีออกขวาที
แต่เธอบอกว่าเคราะห์ดีมากความเร็วมันไม่มาก
ก็เลยประคองรถให้มันไหลไปได้เรื่อยแบบ นี้ ไม่ควรนะคะ แต่มันก็ไม่ ควรทำ
คุณผู้ชมคะแต่ถ้าใครอยากดูตอนนี้คลิปนี้
เขาลบออกไปแล้วนะสำหรับคนที่โพสต์เพราะอะไร
เพราะว่าทางบริษัทเจ้าของรถก็คือท่ารถเนี่ยนะคะ
ติดต่อขอโทษมาที่ตัวเธอแล้ว
แล้วก็แจ้งว่าสั่งพักงานโชเฟอร์รายนี้
ถามว่าพอไหมสั่งพักงานจากทางเอกชนทางต้นสังกัด

ขนส่งสุพรรณบุรีบอกแม้จะลบไปแล้วแต่เห็นทันค่ะ
เรียกตัวโชเฟอร์รายนี้ชื่อว่าคุณสมนึกนะอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
มาสอบสวนเขารับสารภาพ

ปรับทันทีค่ะ สองพัน บาทในข้อหาขับรถประมาทหน้าหวัดเสียว
และให้เข้าอบรมจิตสำนึกมารยาทคนขับรถ
โดยสารสาธารณะสามชั่วโมงค่ะ

ถ้ามันไม่เกิดเหตุการณ์มันก็ดีไปนะ